ดื่มเครื่องดื่มแปลกที่ไม่เคยได้ทาน

แล้วชื่อก็คงจะคุ้นอย่างอเมริกาโน
แต่นี่คืออเมริกาโน่ต้มยำ
จริงมันมีอยู่บนโลกใบนี้จริงครับ

ก็คือจะแบบเปรี้ยวมีกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูด

คุณชิสาตามมาด้วยนี่ฮะอเมริกาโนต้มยำ
และเครื่องดื่มอีกอย่างที่แนะนำคือน้ำเมี่ยงคำ

น้ำเมี่ยงคำมันจะหวานมีมะพร้าวใช่ไหม
ถูกต้องเอาล่ะไปดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกับเมนูเด็ดของร้านนี้
ร้านโบราณสถานอยู่ริมถนนเรียบทางรถไฟบ้านสวนกล้วยซอยห้า
ชุมชนหลวงสิทธิเทพการเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ฉันรู้แล้วเขาทำเหมือนค็อกเทล

เมื่อกี้เขาเอาแบบว่าตะไคร้ใบมะกรูดไปตำให้มันกลิ่นก่อน
แล้วคนที่เขย่าดูนี่นี่บาร์เทนเดอร์นะครับ
ระดับเชฟระดับแบบว่า โรงแรม เขาคนนี้ชื่อคุณอำนาจรักษาสิริ มืออาชีพเลย
เล่าให้ฟังว่ามีประสบการณ์มานานกว่า ยี่สิบ ปีในสถานบันเทิงชื่อดัง

แล้วเขายังเป็นวิทยากรพิเศษสอนหลักสูตรผสมค็อกเทลลีลาและบาเซนเดอร์
ตามสถานศึกษาทั่วไป เขาบอกว่าพอเกิดโควิดสิบเก้าไง
เขาเนี่ยนะฮะเลยกลับมาที่บ้านของภรรยาในอำเภอบ้านโป่ง
มาเปิดร้านขายเครื่องดื่มม็อกเทลที่ไม่มีแอลกอฮอล์ผสม
ได้รับการตอบรับดีเพราะเขาคิดค้นเครื่องดื่มใหม่ตลอด
อเมริกาโนต้มยำที่ผมบอกเป็นกาแฟอเมริกาโน่ที่มีรสชาติต้มยำ
รสเปรี้ยวของมะนาวและกลิ่นหอมจัดเต็มของ
น้ำมันหอมระเหยจากเครื่องสมุนไพรต้มยำ
โอ้โหนี่ แบบนี้มันมีจริงๆแก้วละเจ็ดสิบนะอเมริกาโน่ต้มยำมีพริกให้ด้วย
คือค็อกเทลมันจะมีตัวค็อกเทลที่เป็นต้มยำว่าเขาเอามาประยุกต์รวมกันเป็นเมนู
แล้วก็แต่งหน้าให้สวยแบบนี้ ถูกต้องอาจัดไปอีกหนึ่งน้ำน้ำเมี่ยงคำ
แต่อันนี้ไม่เคย เขาบอกว่าใช้น้ำจิ้มเมี่ยงคำที่มันเคี่ยวข้นนั่นแหละ
มาผสมกับน้ำสับปะรดสกัดเย็นน้ำมะนาวและน้ำมะขามเปียกจวด
อุ้ยน่ากินน่ะ มาเป็นคำเลยเนอะ
แล้วเขาบอกต้องไปเช็คกับน้ำแข็งแล้วก็กินกับคู่กับเมี่ยงคำขายแก้วละเจ็ดสิบ
อย่างอื่นยังมีอเมริกาโนมะเฟืองเจ็ดสิบบาทอเมริกาโนเก๊กฮวยน้ำผึ้งมะนาวหกสิบบาท
มิ้นคอฟฟี่ลาเต้ห้าสิบห้าบาทและบ๊วยคาราเมลโซดาสี่สิบบาท

มีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดมาฝากทางตลอดข่าวด้วยคืออะไรไปติดตามเลยครับ

บอกเลยว่าร้านของเขาให้ส่วนลดนะถ้ารู้จักรายการตลอดข่าว
บอกไปเลยว่านี่ดูรายการตลอดข่าวมา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์

ถูกต้องฮะ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ

เผื่อไปที่ราชบุรีแล้วไปไม่ถูกร้านเขาก็โทรไปสอบถามกันดูนะครับ